เรื่องของพระเหมือนกันค่ะพระรูปนี้
มือนึงถือขวานมือนึงถือกระป๋องเบียร์
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาพระรูปนี้ป่วยจิตเวท

นี่ค่ะถือขวานด้วย ดื่มเบียร์ด้วย
ตลาดนครชุมอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะคะ

ก็เดินวนไปเวียนมาอยู่ในตลาดพูดคนเดียว
ขวานไปทุบรถชาวบ้านเขาด้วยนะคะ
ทุบรถนักข่าวช่องหนึ่งด้วยนะคะ
โอ้โหคนกลัวค่ะชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้า

นักข่าวเองก็สังเกตเห็นพฤติกรรมของพระรูปนี้
เดินไปจิบเบียร์ไปถือขวานไปด้วย
ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้าที่จะมาเดิน

พระรูปนี้ถือขวานแล้วก็ไปรำ
อยู่ที่ศูนย์เด็กเล็กเทศบาลนครชุม

ขวานไปรำหน้าศูนย์เด็กเล็กกับพี่อุ๋ย

ก็ต้องแจ้งประหลัดอำเภอแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
พอเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวถามว่าท่านเป็นอะไร

ท่านตอบว่าเป็นเบาหวานเป็นความดัน
ดื่มเบียร์สักสองกระป๋องอาการจะดีขึ้น

ตรวจสอบไปที่วัดต้นสังกัดได้ข้อสรุปว่า
นี่คือพระจริงไม่ใช่พระปลอมนะคะ

เป็นพระแล้วป่วยจิตเวทต้องยังไงอะพี่อุ๋ย เนี่ย อืม

ก็ไม่รู้จะดำเนินการยังไงดี

แต่พระรูปนี้ชอบแอบออกไปนอกวัด
ก็เดี๋ยวทางฝ่ายปกครองจะพาพระรูปนี้ไปส่งที่วัด
แล้วก็จะต้องส่งไปรักษาอาการป่วยจิตเวชนะคะ
พี่เขาเป็นแบบนี้อยู่มาแล้วนานแล้วเหรอ แล้วหลวงพี่ทุบรถผมทำไม หลวงพี่เมา ก็เลยก็เลยทุบรถผม เป็นเบาหวานความดันไขมัน ความดันความดันสูงหรือต่ำ มันเมาก็ทุบไปหน่อยก็มันแบบบางทีก็สูงต่ำมาแต่ ก็มันก็ยุบไป อ๋อ กินเบียร์แล้วยุบ วันนี้กินเบียร์กี่กระป๋อง ยุบ ยุบไหม สอง
ไม่เอาแล้วไปรักษาดีกว่าเนอะไม่ต้องกินเออไม่ต้องเดินออกไปอย่างนี้นะ ไปรักษาดีกว่านะครับ